คุณผู้ชมคะเรายังตามเรื่องของน้องเจ้าขาเด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่ถูกแม่และพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
ส่วนน้องพีพีน้องชายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
คือสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือมิวว่าคนก็ส่งกำลังใจไปให้น้องเจ้าขา
นอกเหนือจากการตามความคืบหน้าทางคดีอะนะ
อยากจะให้น้องอาการดีขึ้นอยากจะให้น้องหายไว

คุณย่าของน้องส่งความคืบหน้าอัปเดตอาการของน้องให้เราดูทุกวันเลยนะพี่อุ๋ย ใช่ครับ
ล่าสุดวันนี้อาการน้องดีขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูค่ะ
ให้กำลังใจนะคะ
ส่งกำลังใจเนี่ยคุณย่าส่งคลิปนี้มาให้ดูอะคุณผู้ชม
พัฒนาการของน้องเจ้าขาวันนี้อาการก็ยังทรงนะคะ
ไม่มีไข้ แต่สมองยังบวมอยู่ค่ะ

คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวแปดกันยายน
น้องต้องสแกนสมอง อาจจะต้องผ่าตัดอีกครั้ง

เด็กผู้หญิงสามขวบอะพี่อุ๋ยคนก็เป็นห่วงไง
แต่แต่ไม่รู้แหละมิ้วว่าน้องต้องดีขึ้นให้กำลังใจเนาะ

คุณย่าเนี่ยจะจะไปเฝ้าหลานอยู่ทุกวัน
คุณย่าคอยเฝ้าตลอดค่ะคือคุณพ่อของน้องกับคุณย่าเนี่ยนะคะบอกว่าวันนี้น้องตอบสนองดีขึ้น

เจ้าขาเริ่มอมยิ้มได้นิดหน่อยนะคะแล้วน้องก็จะนอนท่าไขว้ขาเป็นท่าประจำที่น้องชอบนอน
คุณผู้ชมคะข่าวดีก็คือวันนี้ อุ้มน้องออกมาได้แล้วนะ

ใช่ค่ะอุ้มออกมาเดินได้นิดหน่อยรอสแกนสมองนะคะ รอดูว่าเป็นยังไง หวังว่าน้องจะดีขึ้นตามลำดับค่ะ
คุณผู้ชมส่งกำลังใจส่งข้อความมาเยอะมากหวังว่าจะถึงตัวคุณย่าคุณพ่อและน้องนะคะ

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้หน่อยที่เรานำเสนอไปเมื่อสี่กันยายนที่ลงพื้นที่ไปที่ห้องพักของพ่อเลี้ยงกับแม่ของน้องเจ้าขาและน้องพีพีค่ะ
แล้วที่ไปเจอสมุดบันทึกลายมือแม่ของน้องเจ้าขาเขียนระบายถึงความรัก
เราได้ข้อมูลมาใหม่ ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มา
พ่อแท้ๆของน้องเจ้าขาบอกเราว่า จริงๆแล้วลายมือในจดหมายที่เราเห็น ไม่ใช่ลายมือแม่

ลายมือพ่อเลี้ยง เนี่ยค่ะลายมือเนี้ย ตอนแรกที่นำเสนอข่าวไปบอกลายมือแม่ของน้อง
เขียนระบายเกี่ยวกับเรื่องความรักใช่ไหมคะ
พ่อแท้ของน้องเจ้าขาบอกว่าลายมือพ่อเลี้ยง เหมือนกับระบายความรู้สึกอะ
ระแวงว่าภรรยาจะปันใจ ให้กับพ่อของน้องเจ้าขา

เหมือนกับหึงหวงแล้วอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทำร้ายเด็กหรือเปล่า

ใช่ไง แล้วในสมุดนะคะมีเขียนด้วยปากกาสีดำใจความว่าก็รู้นะ ว่าแฟนเก่า
แต่แคร์ความรู้สึกคนใหม่อย่างกูหน่อย ความชัดเจนที่กูต้องการ
ไอ้คำแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรคะ
นี่ไงก็รู้นะว่าแฟนเก่าแคร์ความรู้สึกคนใหม่อย่างกูหน่อย ความชัดเจนที่ต้องการ
ที่คอยซัพพอร์ตคอยถามไถ่เพราะรักและหวังดีอยากช่วยนู่นช่วยนี่เพราะอยากแบ่งเบาความเหนื่อยอยากรับฟังในทุกๆเรื่อง
แล้วอีกอันก็เขียนในธรรมนองที่ว่าอยากไปมึงก็ไปเถอะมึงก็มีมันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมึงจะกลัวจุดๆอะไร
ขนาดกูไม่มีใครยังกล้าปล่อยไปเลยอย่ามาเสียเวลากับคนอย่างกู
ลักษณะประมาณเนี้ย เนี่ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับก็สะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างของตัวพ่อเลี้ยงของน้องเจ้าขาเหมือนกัน อืม
ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าขาและพีพี มันสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกของพ่อเลี้ยงที่บรรยายเอาไว้เป็นคำพูดว่ามันจะเกี่ยวไหมเป็นสาเหตุไหม ที่ทำให้ทำร้ายร่างกายน้องเจ้าขาและน้องพีพี อืม ครับ
วันนี้เราได้บันทึกอีกหน้าหนึ่งที่เขียนเอาไว้ว่า จริงไหมที่คำว่ารักอย่างเดียวไม่พอที่จะทำให้อยู่ด้วยกันตลอดไป เราอาจจะเลือกรักใครสักคนด้วยเหตุผลง่ายๆทางความรู้สึกแต่พอมาถึงจุดหนึ่งต่อให้รักมากแค่ไหนเรื่องบางเรื่องก็ทำให้เราไปต่อไม่ได้จริงๆ ครับ
นี่ค่ะ พ่อของน้องเจ้าขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าพอเห็นไอ้ข้อความเหล่านี้คุณผู้ชม แล้วรู้เลยว่ามันคือลายมือของพ่อเลี้ยงเขียนเอาไว้มันส่อ มันส่อให้เห็นถึงความหึงหวงเพราะว่าหลังจากหย่ากันเนี่ยนะคะตัวภรรยากับพ่อของเด็กๆเขาก็แยกกันแต่ต่างอืม ฝ่ายต่างเก็บแหวนมั่นเอาไว้คนละวง แล้วหลังหย่าได้

แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นพ่อก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็อยู่ที่ตัวแม่อยู่ที่ตัวพ่อเลี้ยง
รู้อยู่แก่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กสองคนนี้กันแน่ มันอาจจะมาจากความหึงหวงก็เป็นได้ ใช่ครับ อาจจะเป็นเพราะอารมณ์ของฝั่งพ่อเลี้ยงมากกว่า แสดงว่าตอนนั้นเราตอนที่เลิกรากันไปในฝั่งฝั่งของแม่น้องเนี่ยก็มีก็มีแบบ มีความรู้สึกอยากกลับมาหาคุณพ่อเหมือนกัน คือ
เขาเคยเกริ่นก่อนหน้านี้แล้วตอนที่ว่า
ไปใหม่ๆเขาก็เคยบอกว่าเออถ้าเกิดว่าถึง จุดจุดที่ว่าเราต้องหย่าหย่ากันแล้วแล้วก็ เรากลับมาเหมือนเดิมได้ไหมตอนนี้ก็ ก็ต้องรอให้ทางเจ้าหน้าที่ ดำเนินการต่อว่าเป็นยังไง
รอให้ผู้ต้องหาเขาพูดเองว่าเป็นสาเหตุจากอะไร
คุณผู้ชมค่ะคุณพ่อพาทีมข่าวของเราไปดูห้องที่จัดเตรียมเอาไว้
เพื่อรอรับน้องเจ้าขากลับมาอยู่บ้านด้วยกัน
ถึงแม้ว่าคุณหมอจะยังไม่ได้บอกชัดเจนนะคะว่าน้องจะหายเมื่อไหร่
กลับบ้านได้เมื่อไหร่แต่ก็ได้แต่หวังว่าจะกลับมาอยู่ด้วยกัน
ทั้งตัวคุณย่าด้วยคุณพ่อด้วยนะคะย่าเล็กด้วยก็เป็นทาวน์โฮมสามชั้น ครับ
ของใช้ของน้องเจ้าขาก็ต้องรอดูหลังจากออกจากโรงพยาบาล
น้องต้องใช้อะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษกว่าเด็กอื่นหรือเปล่า
อะค่ะ เตรียมยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็คือตอนนี้ก็มีก็เหมือนเดิมค่ะที่นอนเหมือนเดิม
ก็เพิ่มเติมก็มีของใช้น้องใช่ไหมถ้ามีมาเพิ่มเราก็มีตู้อะไรอย่างนี้
ได้ ค่ะมันก็ไม่ได้อะไรเยอะ อืม
ครับผมก็คือเหมือนว่าทำทำให้มันเหมือนเดิม

ครับผมส่วนอุปกรณ์เรื่องการแพทย์อะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวคนไม่ที

ถ้าว่าน้องต้องเป็นต้องใช้อะไรอย่างนี้เราค่อยหาอีกที
เพราะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าน้องจะได้กลับมาตอนไหน
ค่ะก็เลยยังไม่ได้มีอะไรมากมายก็มีแค่เดิมๆ
ส่วนน้องพีพีน้องชายของน้องเจ้าขาที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ค่ะ
เราก็ยังต้องตามเรื่องต่อนะคะ
นายรณรงค์บอกว่าใบเวทระเบียนของน้องพีพี
ทางโรงพยาบาลประสานเข้ามาแล้ว
นัดกับคุณย่าให้ไปรับที่โรงพยาบาลพรุ่งนี้เก้าโมงเช้า

ใบเวทระเบียนจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะบ่งบอกได้ว่า
น้องพีพีถูกทำร้ายยังไงบ้างก่อนจะเสียชีวิต
แต่ตอนนี้แม่กับพ่อเลี้ยงยังปฏิเสธทุกอย่างนะคะ
ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำปฏิเสธทุกอย่าง
หลักฐานตอนนี้ทนายรณรงค์บอกว่า

ครอบครัวก็จะต้องขุดศพน้องพีพีมาขอชนะสูตรรอบสอง
อันนี้จะขออนุญาตต้องขุดศพขึ้นมาชนะสูตรรอบสองแน่ ครับ
ก็จะต้องประสานต่อไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ส่งชุดสืบสวนมาช่วยคลี่คลายคดี
ทนายรณรงค์บอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
ขออนุญาตพูดแบบนี้ตรงเลยนะว่าไม่ค่อยไว้ใจตำรวจสพบางบัวทอง
อยากได้ชุดสืบมาช่วยแบบมีฝีมือมาช่วยหน่อย
ทวงความยุติธรรมให้กับเด็กสองคนนะคะ
คือตอนนี้แจ้งข้อหาแล้วก็จริงมีหมาย จับก็จริง ค่ะ
แต่กลัวว่าถ้า หลักฐานไม่ ถึงจะไปหลุด หลักฐานมันไม่ชัด

กลัวหลักฐานมันไม่ชัดแล้วพ่อเลี้ยงกับแม่ก็ปฏิเสธแบบปฏิเสธทุกอย่างเลยไง
ทีมข่าวของเราก็เลยยกหูไปถามผู้กำกับการสพบางบัวทองเลยอ่า
ก็อย่างที่ทนายรณรงค์บอกว่าแอบแบบกังวลอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะกลัวจะ
คดีไม่คืบกลัวจะหลักฐานไม่ชัดหรืออะไรก็ตามแต่
ผู้กำกับการสพบางบัวทองบอกว่า หลักฐานชัดนะอย่ากังวล
หลักฐานที่มีอยู่มันชัดที่จะเอาผิดพ่อเลี้ยงกับแม่เด็กได้
ขอฝากบอกผ่านสื่อไปเลยฝากบอกคุณย่าฝากบอกคุณพ่อฝากบอกครอบครัวของน้องเจ้าขาและน้องพีพี

สองคดีทั้งพีพีทั้งเจ้าขาเนี่ยหลักฐานมันพอไหม

ครับ เพราะหน้าที่ของเราเนี่ยต้องหาพยานทุกอย่าง

จนถึงทุกวันนี้เรายังตามหาพยานที่จะ
พอระบุได้ว่าใครเป็นผู้ลงมือกระทำอย่างชัดเจน ครับ ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ ครับ และสุดท้ายก็เหมือนที่
บอกไปเมื่อวานรอสองอย่างรอความคืบหน้าทางคดีที่ชัดเจนและให้กำลังใจน้องเจ้าขาให้หายไว